คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องนี้ให้นะคะจานิวค่ะนายศิรวิทย์เสรีวิวัฒน์
นักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เดือนมิถุนายนโดนไปสองครั้งสามมิถุนายนโดนครั้งหนึ่ง
ป้ายรถเมย์ซอยรัชดาพิเศษเจ็ดแล้วก็ล่าสุดเมื่อสองวันก่อน
ยี่สิบแปดมิถุนายนครั้งเนี้ยหนักเลยนะคะที่ปากซอยพระยาสุเรนสอง
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยค่ะมากันเอ่อสี่คนครับ
แล้วก็จานิวเดินอยู่ลูกศรสีเขียวนะคะ
แล้วก็เหมือนกับคนร้ายเนี่ยตั้งใจที่จะทำร้ายแบบ
เอาให้โดนหัวเอาให้โดนหน้าสาหัสนะคะมีคลิปนี้ทีเนี้ยค่ะ
มีคนลงพื้นที่ไปเยอะนะโดยเฉพาะภาคการเมืองอะนะ
เขาก็บอกว่าให้ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดดูหน่อย
ตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดตั้งยี่สิบสี่ตัว ครับ
ในซอยไล่มาเนี่ยจนถึงจุดที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาดูสิว่าคนร้ายมาจากไหนหนีไปทางไหน
อะไรแบบนี้นะคะก็มีการเคลื่อนไหวทางโซเชียลกันเยอะ
ว่าจับคนร้ายให้ได้ ทีเนี้ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาแสดงความเสียใจ
โฆษกระทรวงกลาโหมนะคะกรณีที่จานิวถูกทำร้ายร่างกายจนเจ็บหนัก
ก็บอกว่าฝ่ายความมั่นคงไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประชุมด่วนช่วงเช้าวันนี้เร่งรัดติดตามตัว
แล้วก็ให้รายงานผลอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังประชุมร่วมกับทีมสืบสวน
เพื่อคลี่คลายคดีนี้ประชุมอยู่สองชั่วโมงกว่านะครับ
พบตรบอกว่าต้องขอเวลาตำรวจทำงานสักระยะ
เพราะว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นได้แค่สองวัน
โดยจะนำคดีเก่าที่ห้วยขวางมาพิจารณาหาความเชื่อมโยงกันด้วย
ส่วนมูลเหตุคดีนี้ตำรวจพุ่งไปที่เรื่องส่วนตัว
ประเด็นการเมืองเป็นหลักเนื่องจากจานิวไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรติดตัว
สำหรับเสียงเรียกร้องถึงขั้นให้ลาออก
หากไม่สามารถจับตัวคนร้ายในคดีนี้มาได้นั้น
พบตรบอกว่าได้ยินแล้วก็ต้องทำใจ
ใครจะพูดอะไรก็ได้แต่ตำรวจก็จะไม่หยุดทำงาน
เพราะคดีแต่ละคดีก็มีความยากง่ายไม่เหมือนกัน
ไม่รู้นะสีไหนนะ แต่เมื่อคดีเกิดขึ้นแล้วผมต้องตามจับตัวให้ได้แค่นั้นเอง นะครับผมไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนนะครับอย่างที่ท่านคิดกันนะครับผมเชื่อว่าคนอีก จำนวนหนึ่ง
ก็อาจจะไม่กล้าพูดนะครับ
ลายบรรยากาศการลงทุนการท่องเที่ยวด้วย

การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ากลุ่มคนเหล่านี้
กลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองบนท้องถนนเนี่ย
ทำไมไม่เข้าสู่ระบบรัฐสภาไป
บางพักเนี่ยผมเห็นเขาก็เข้าไปแล้ว นะครับ
เหลือแต่กลุ่มนี้ ผมไม่ทราบนัยยะของเขาคืออะไร

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
มีตัวแทนเจ็ดพักร่วมฝ่ายค้านนำโดยพันตำรวจเอกทวีสอด

แม่ของจานิวก็ให้การต้อนรับนะคะคุณแม่พัฒนารี

ผ่าตัดจมูกที่ยุบจากการถูกตี

ตอนนี้ก็ต้องผ่าตัดเพราะว่าต้องงัดกระดูกขึ้นมา

ก็อยากจะขอความร่วมมือจากคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงจานิว
ว่าไม่ต้องมาเยี่ยมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ดูแลให้
เดี๋ยวก็กลัวว่ามาแล้วก็จานิวไม่ได้พักผ่อนไม่มีเวลาต้อนรับด้วย
อาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้คือ

มีเลือดข้างไปทับเส้นประสาท

เรื่องต้นต้องผ่าตัดก็กลัวว่าเส้นประสาทจะเสื่อม
หมอยังไม่ให้เดินไม่ให้เลือดกระจายอยู่จุดเดียวแบบเป็นก้อน

เชื่อว่าหลังผ่าตัดน่าจะดีขึ้น
ตอนนี้จานิวก็รู้สึกตัวนะคะ
ตั้งแต่วินาทีที่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ก็ยังคุยกับแม่รู้เรื่องแล้วก็ตอบสนอง
แต่ว่าตอบสนองค่อนข้างช้าหน่อย
มีความเคลื่อนไหวจากนายอดุลเขียวบริบูรณ์
ประธานคณะกรรมการญาติวิรชนพฤษภาสามห้านะครับ
บอกว่าตัวเองแล้วก็นางพยาวอาฆาตผ่านความสูญเสียลูก
เป็นที่รักจากที่ต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมา
เข้าใจดีถึงความเจ็บปวดและไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวใดอีก

กรณีที่เกิดขึ้นกับจานิวก็เช่นกันยืนยันว่า
คณะกรรมการญาติวิรชนพฤษภาสามห้าจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยจะให้เวลารัฐบาลเจ็ดวันนะครับ
จะต้องชี้แจงต่อสังคมให้ได้ว่าความจริงของคดีนี้เป็นอย่างไร
ล่าสุดค่ะสภาและองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกแถลงการ
เรียกร้องให้หยุดใช้ความรุนแรงกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง
ซึ่งก็บอกว่ามีความกังวลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากค่ะ
แม้ว่าที่ผ่านมาการกระทำทางการเมืองของจานิวจะเป็นที่เห็นชอบของประชาชน
หรือไม่ก็ตามแต่ก็ไม่ควรใช้กำลังหรือความรุนแรง
ละเมิดสิทธิเสรีภาพกัน
เรียกร้องไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูแลความปลอดภัยตรวจสอบเหตุการณ์ต่างที่กระทบสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยนะคะ
จานิวก็จบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นี่แหละ
คือตอนนี้มันมีกล้องวงจรปิดออกมามุมสองมุมแล้ว
ก็เลยมีเสียงเรียกร้องว่ารถที่วิ่งผ่านไปมาแถวนั้น
ที่มีกล้องหน้ารถกล้องหลังรถพอจะจับภาพจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ก่อเหตุได้
อย่างน้อยเอาไปให้ตำรวจเป็นเบาะแสเพิ่มเติมในการสืบหาตัวคนร้ายก็ได้นะครับ